คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าแก๊งอเจ้าเนี่ย
ยังคลองจอคลองใจแฟนละครทั้งประเทศ

แต่เรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้

ว่าเมื่อวานนี้ขอบคุณพี่หน่องอรุโนชามาก
โดยพี่หน่องเนี่ยเปิดใจถึงเรื่องนี้นะคะกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าเจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าซีนที่ต้องมีความเกี่ยวข้องกับคนในประวัติศาสตร์
โดยเฉพาะบทพระมหากษัตริย์ที่แสดงโดยพี่บิ๊กสรุตพี่ป่าประดลแล้วก็แล้วก็นักแสดงหลาย ๆ ท่านอย่างพี่เกตวรินทร์เนี่ยค่ะ
พระมหาศัตริย์ทั้งสามพระองค์เวลาแต่งองค์ทรงเครื่องเสด็จแล้วเนี่ย
แต่พอเข้าฉากเล่นเป็นพระมหากษัตริย์ทันทีนะคะ
คือฉากแบบนี้เราดูทุกครั้งเราขนลุกตลอดเลย
ชาวบ้านอย่างนี้นะเหมือนองค์ลงเหมือนอะไร
ประมาณนั้นเลยค่ะคือมันมาจริง
คือไม่ใช่แค่แบบว่าเราดูละครแล้วอึ้งนะ

ส่วนผู้จัดอย่างพี่หน่องคือบอกเลยนะคะว่า
เอาจริงพี่ยังไม่กล้าไปคุยเล่นกับนักแสดงเลย

วันที่ถ่ายทำเนี่ยต้องบอกว่าไม่กล้าคุย

เพราะไม่ใช่แค่ว่าจะมีบทหรือจะไม่มีบท
ท่าน นักแสดงต้องต้องรักษา character ของตัวละคร ไว้

แล้วนักแสดงก็จะคีบตัวเอง
ให้รู้สึกว่าอันนี้ มีความเป็นตัวละคร
แล้วก็ทุกคนก็ต้องให้ความเคารพ
แล้วก็ต้องมีการไหว้ขอขมาท่านด้วยในในในก่อนถ่ายทำ
คุณผู้ชมดิฉันเป็นแฟนละครเป็นคนหนึ่งนะที่ติดตาม

อีกหนึ่งความพิเศษค่ะที่เราได้สัมภาษณ์พี่หน่องเมื่อวานนี้ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนคงจะชื่นชอบเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิก
บอกเลยเปิดมาฉากอลังการงานสร้าง

แล้วก็เปิดให้ทีมข่าวของเราได้ชมกอดใครเพื่อนเลย
ที่สุดใช้ทีมงานสำหรับกราฟิกเยอะที่สุดคือเอาให้ดูเลยนะคะว่า
แล้วเวลามันขึ้นจอใหญ่เวลาเราเห็นหน้าจอแล้วโอ้โห
จริงเนี่ยมันสวยจริงเห็นไหมสวยมากคุณผู้ชมนะคะ ทีมงานเนี่ยอดหลัดอด
อดหลับอบนอนกันเลยทีเดียวนะคะแต่เห็นภาพหน้าจอสวยสมใจคนดูนะคะ
แบบนี้แล้วเรตติ้งที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้หายเหนื่อยเป็นปิดทิ้งเลยค่ะ
เรียกว่าสุดยอดมาก ใช่นะคะ สุดยอดเลยอะ
กลับมาคึกคักรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
วันนี้ไปในเมืองก็คึกคักนะเช่าชุดไทยกันเดินกันแบบว่าสุดยอดเลย